เรื่องราวของการเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเข้มข้นนะครับ
สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้เราจะได้ทราบกันแล้วครับว่าใครจะเป็นคนที่นำพาฟุตบอลไทยก้าวต่อไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ
กับสี่ปีหลังจากนี้ครับผมมีสกู๊ปพิเศษนะครับ

เพื่อพูดคุยแล้วก็สัมภาษณ์แบบเอ็กคูซีฟ

ตอนแรกนั้นมีชื่อว่าถึงเวลาของการเปลี่ยนแปลงครับ

ที่จะมาขีดโชคชะตาบอลไทย

โดยจะถูกจับตาจากแฟนบอลเป็นพิเศษ

ยิ่งตอนนี้ถึงเวลาของการเปลี่ยนแปลง

ดังนั้นเสียงสะท้อนจากผู้สมัครทุกคน

น่าจะช่วยให้เรามโนภาพตามได้ว่า

ก้าวต่อไปของฟุตบอลไทยจะเป็นยังไง
ผมออกเดินทางในช่วงเวลาที่เหลือไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์

และวันนี้เราจะพูดถึงวินาทีที่ผู้สมัครทุกคน

จุดหมายแรกผมบุกไปยังบ้านผู้สมัครที่อายุมากที่สุด

ต้องนึกถึงเขาบิ๊กหอยธวัชชัยสัจกุล

หอยนั้นก็ยกปัจจัยสำคัญที่เขานั้นกลับสู่สังเวียนอีกครั้ง

อาจจะแอบมีใจให้เขา เลือกตั้งคราวที่แล้ว คุณปรวีได้ สี่สิบสอง คุณวิรัตได้ ยี่สิบแปด คราวนี้ถามว่าต่างกันไหมต่างนิดหน่อย ผมเชื่อว่า
เนี่ย อาจจะเหลือสามเหล่าทัพ เพราะว่าพลเรือเอกประพฤติพรอักษรมัตประธานสโมสรราชนาวี เขาเป็นน้องภรรยาผม เขาอาจจะแอบลงให้ผมไม่แน่คราวนี้รัฐบาลผมเช็ค ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า hand off ไม่ยุ่ง ครับ อีกสองท่านต่อมานั้นเป็นส่วนหนึ่งในสามผู้สมัครที่ขอท้าชนกับคนอื่นโดยที่ไม่มีทีมงาน
หนึ่งคนแข็งกล้าวดูดันดูดน้ำร้อนพันตรวจโทชัยทรัพย์ธรัฐฤทธิ์เต็ม
หรือที่คุ้นชื่อกันในชื่อของรองแห้วหัวหน้าฝ่ายรักษาความปลอดภัยของสมาคมฟุตบอล
ซึ่งอดีตเคยทำงานในยุคที่พลตำรวจโทชะลอเกิดเทศเป็นนายก
ก็ขอแทรกตัวเข้ามาเพื่อตรวจสอบความถูกต้องตามสัญชาตยานของตำรวจ
ขณะที่อีกหนึ่งสุขุมนุ่มนวลเหมือนน้ำนิ่งคุณพิธิศศินินอดีตเพื่อนสมัยเรียนของคุณวรวี
ซึ่งเคยเป็นอดีตเลขาธิการของสมาคมเมื่อสมัยที่แล้วทำงานแค่หกเดือนแล้วก็หายไป
แฟนบอลนั้นตั้งคำถามแน่นอนครับว่าทั้งสองมีดีอะไรสร้างกระแสหรือสร้างสีสัน
ติดตามประโยคเด็ดจากคำตอบของทั้งคู่ครับ ได้ยินข่าวมาได้คือพูดง่ายๆว่าแต่ละภูมิภาคเขามีการเลือกสามสิบเสียง
ขึ้นมา เป็นมติหมดแล้วนะแต่ก็มีปัญหาอีกมีการบอกเอามีการ ไปสร้างปัญหาสร้างทำหนังสือไปทางฟีฟ่าไปทางอะไรรายงานว่า นายกวรวีเป็นยังไงยังไงที่ผมทราบมาอย่างนี้นะพี่ก็ตัดสินใจ โทรหาว่าพวกประธานสโมสรต่างๆคุยเรื่องนี้บอก พี่แห้วถ้าข่าวมันมาอย่างนี้พี่ต้องลงนะไม่มีใครรู้ดีเท่าพี่นะพี่ก็เลยต้องลง
ก่อนที่จะปิดฤดูกาล จะเห็นว่ามีปัญหาเยอะมาก
ปัญหาเรื่องความไม่เป็นกลาง ของคณะกรรมการผู้ตัดสิน ครับ
ผมก็บอกว่าคนไม่เป็นกลางก็คือหัวนั่นแหละ
ก็ได้รับเสียงสนับสนุนพอสมควรนะฮะบอกว่าให้ลงเถอะ
จากนั้นผมไปเผชิญหน้ากับสามคนสุดท้าย
ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นบทหนังแครัคเตอร์ของพวกเขา
จะทำให้คนดูคาดเดาตอนจบของเรื่องนี้ลำบาก
เพราะว่าบิ๊กตันนัทพลที่สุวรรณ
ผู้จัดการทีมชาติชุดสิบเก้าปีมาแบบเงียบคนเดียว
แต่มีหนึ่งเสียงในมือแน่ๆในฐานะประธานสโมสรบางกอก เอฟ ซี และอาจเป็นม้ามืดที่จะทำให้เสียงแตก
ทำให้การนับคะแนนไม่จบในรอบเดียว ขณะที่บิ๊กอ๊อดพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วง อดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เปิดตัวแบบยิ่งใหญ่ได้ใจ จนถูกยกให้เป็นเต็งหนึ่ง
หน้าเสือตอนนี้มีสโมสรใหญ่และทีมงาน
รวมถึงแฟนบอลหนุนหลังเพียบตรงโจทย์ความต้องการมากที่สุด
ส่วนอาจารย์หลังดรชาวนิดผลชีวิน

ที่เข้ามาแบบสายฟ้าแลบในฐานะตัวแทนของคุณวรวี
เหตุผลแต่ละคนนั้นย่อมมีความแตกต่างกันเป็นธรรมดา
ขอให้ฟังแล้วคิดตามด้วยเหตุและผลก็พอ เมื่อต้องมีการเปลี่ยนแปลงแน่ๆคุณวรวีโดนแบนเนี่ยผมก็คิดว่าเป็นโอกาสที่จะเสนอตัวเข้ามานะครับเพื่อนำความเปลี่ยนแปลงนั้นเป็นผลดีกับฟุตบอลไทย ครับครับ ก็บริหารสโมสรบางกอก เอฟ ซี ด้วยนะครับนั่นคือchoice หนึ่งแล้วก็เคยอยู่ในสภากรรมการของคุณวรวีด้วย และอีก choice หนึ่งมันน่าจะตัดสินใจยากพอสมควรเหมือนกันกับการที่ต้องดีดตัวเองออกมา ครับ ก็ผมพร้อม
ถ้าเผื่อได้รับการไว้วางใจให้เป็นนายกสมาคมฟุตบอลเนี่ย

งานอื่นๆที่มีนอกเหนือจาก บางกอก เอฟ ซี ก็ต้องเลิก
ในฐานะโค้ชถ้าเปรียบเป็นเหมือนฟุตบอลเนี่ย

โอ้โหส่วนใหญ่ทีมนี่เป็นทีมของคุณวรวีเลยนะ
คนที่เล่นดีอยู่เนี่ยคุณเจจะเปลี่ยนเขาออกไหม?
อาจจะมีเล่นแล้วผิดพลาดบ้างครับ
แต่ส่วนภาพรวมเนี่ยโอ้ พัฒนาฟุตบอลมาสิบกว่าปีนี่โอ้โห

เมื่อผมเข้ามาเนี่ยสิ่งที่ผมจะต้องทำคือ
สลัดคราบความเป็นเพื่อนเนวินออกซะ

คุณอย่าแทรกแซง คุณอย่าชี้นำ

เพราะว่าถึงตอนนั้นเราต้องทะเลาะกันแน่
นี่คือบางส่วนของการเปิดใจของหกผู้สมัครกับคำถามที่ว่า
เมื่อถึงเวลาของการเปลี่ยนแปลงกับวินาทีที่ตัดสินใจลงชิงตำแหน่งในครั้งนี้
แต่ตอนต่อไปจะเป็นการต่อสู้ในเชิงนโยบายกับแผนเด็ดพิชิตใจสมาชิก
กับ สาม ปัญหาในวงการฟุตบอลไทยที่อยู่ในความสนใจของแฟนบอลตอนนี้
ผู้ตัดสิน สอง โครงสร้างไทยลีก และ สาม ทีมชาติไทยไปบอลโลกพรุ่งนี้ห้ามพลาด